มาดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
คุณบีมาติกาค่ะต้องบอกเลยว่าหมดยุคของการเกาะสารับประทานแล้วนะคะ
เพราะว่าต่อให้แฟนจะรวยช่วยคุณได้ก็จริงแต่เราเป็นผู้หญิงนะ
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีต้องทำงานค่ะ
เจอบีมาติกาค่ะมาเปิดละครใหม่ต่างช่อง
พี่แจ๊กกะรีนเจอมาก็งงเหมือนกัน
บอกว่าอ้าวเห็นเตรียมว่าจะแต่งงานกับแฟนไฮโซระดับพันล้าน
งานวงงานบันเทิงเนี่ยไม่ทำแล้วใช่ไหมไปอยู่บ้านชิวนับเงินนับตังค์ดีกว่าหรือเปล่านะคะ
เจอแบบนี้บีบอกจ๊ะ ตกใจเลยค่ะ

ต่อให้แต่งงานกับแฟนคนรวยคุณพี่ค่ะ
แต่หนูก็ยังทำงานไม่ทิ้งวงการนะคะ

แต่งงานก็ต้องทำงานค่ะอยากทำงานเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อทำงานไปแล้วเดี๋ยวเราก็คิดถึงวงการอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าปีนี้ก็รับละครประมาณสามเรื่องแล้ว
อิสระยังรับอยู่นะคะตอนนี้ว่างอยู่นะคะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ก็เลิกแต่งคร่าวก็คือ
ยังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงว่าจะจะเป็นช่วงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ โอ้โห
เรื่องติดเลยนะที่รับละครเอาไว้
แฟนรวยก็ส่วนของแฟนนะคะแต่เราก็ต้องทำงาน
ต้องทำมาหากินทุกวันนี้ดิฉันยังทำงานงกเลยค่ะ ถามว่าแฟนรวยไหม ค่ะคุณนะคะ
ก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปนะคะเออก็เป็นของตัวเองนะคะก็เก็บเอาไว้เก็บออมนะจ๊ะ